คุณผู้ชมคะสำหรับคดีครูจอมทรัพย์นะคะ
วันนี้เป็นวันแรกที่ศาลจังหวัดนครพนมนัดสืบพยาน

ซึ่งครูจอมทรัพย์ก็ฝากขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ

ติดตามได้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลค่ะ

ก้มกราบขอบคุณผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ

หลังเสร็จสิ้นการสืบพยานนัดแรก

ที่ถูกสารดีกาพิพากษาจำคุก สาม ปี สอง เดือน

ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

ขอบคุณนะคะขอบคุณสื่อทุกทุกช่องนะคะขอบคุณ
ขอบคุณประชาชนชาวไทยทุกคนนะคะ
ที่ให้กำลังใจคุณครูจอมทรัพย์นะคะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ

ของอดีตข้าราชการครูจังหวัดสกลนครรายนี้

อ้างว่าเป็นคนขับรถชนคนตายตัวจริง

ที่เป็นเงื่อนไขของการขอรื้อฟื้นคดี
โดยในวันนี้ฝ่ายผู้ร้องได้เตรียมพยาน

พยานบุคคลพยานเอกสารและพยานวัตถุ
ทะเบียนบ่อใบไม้คอควายห้าหกสกลนคร
ที่เคยเป็นของนางจอมทรัพย์ผู้ร้อง
และเป็นรถที่ถูกระบุว่าคือคันก่อเหตุ
โดยมีการขอให้สารเดินเผชิญสืบ

จะพิจารณาจากคำเบิกความของผู้เชี่ยวชาญ
และเอกสารทางนิติวิทยาศาสตร์
หลังใช้เวลานานเกือบเก้าชั่วโมง
สามารถนำพยานขึ้นสืบได้เพียงหกปาก

พนักงานสอบสวนจากกระทรวงยุติธรรม
ผู้เชี่ยวชาญจากกรมการขนส่งทางบก
ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี
นายพงศาราตรีทนายของผู้ร้องเปิดเผยว่า
รู้สึกพอใจการเบิกความพยานฝ่ายผู้ร้องทั้งหกปากในวันนี้
โดยเฉพาะพยานที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ
ที่ได้รายงานสรุปผลการตรวจสอบรถยนต์ของนางจอมทรัพย์
ไม่พบว่ามีร่องรอยการปะผูหรือทำสี
และเป็นรถทะเบียนของนางจอมทรัพย์จริง

แม้อัยการซักค้านในเรื่องของรายงานผลตรวจของผู้เชี่ยวชาญบริษัทโตโยต้าแห่งประเทศไทย
ว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่ารถไม่เคยผ่านการเฉียวชนมาก่อน

เพราะมีผลการตรวจพิสูจน์จากผู้เชี่ยวชาญอื่นประกอบ
ส่วนกรณีของนายสับวาปีที่เดินทางมาในวันนี้
แต่ไม่ได้มีการเข้าร่วมสืบพยาน
เนื่องจากไม่มีรายชื่อในบัญชีการสืบพยาน
และเคยให้การกับพนักงานสอบสวนไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในศัพท์อยู่ในบัญชีพยานตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมไม่ไม่ไม่ได้ขอเพิ่มอะไรเข้าไปครับในส่วนนั้น
ในวันพรุ่งนี้จะมีการนำพยานฝ่ายผู้ร้องอีกสามปาก

ทั้งสองคนเป็นประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์
ว่าผู้ที่ขับรถชนเป็นผู้ชาย

เจ้าของรั้วลวดหนามที่รถของนางจอมทรัพย์ขับไปเกี่ยว

ก่อนที่ในช่วงบ่ายจะเป็นการนำสืบพยานในฝ่ายของผู้คัดค้าน

คือวันที่ เก้าถึงสิบ กุมภาพันธ์นี้
ดารินหวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน